ตอนนี้หลายพื้นที่ยังประสบปัญหาอุทกภัยอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ประสบภัยก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนบ้าง
ที่เป็นศูนย์อพยพโรงเรียนนะครับศูนย์กีฬานะครับ
อะไรแบบนี้แต่ว่าครอบครัวนี้สิบกว่าชีวิต ไปอยู่บนเมนฮะ

คือเขาบอกเขาชินกับการอยู่แถวนี้
และตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกลัวอะไร
แต่ไปดูวิถีชีวิตนี่ครับมาอยู่กันบนเมน
ที่อายุทยาพระนครศรีอยุธยาแม้ว่าสถานการณ์มันเริ่มจะทรง
แม้ว่าน้ำจะสูงอยู่แต่มันทรงบ้างแล้ว
ชาวบ้านยังกลับเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
ปีชาวตะบนท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยา

กว่าสิบคนเนี่ยโอ้บ้านนี้อยู่ครอบครัวใหญ่ อืม
พยพไปอยู่บนเมนเผาศพของวัดวงคล้องครับ
เป็นที่กินที่นอนมีกีต้าด้วยร้องเพลงด้วย

แล้วก็เป็นที่วิ่งเล่นของลูกด้วยนี่ครับ
ชีวิตให้มันอย่าเครียดเพราะว่าน้ำท่วมมันเครียดอยู่แล้ว
แล้วกลัวไหมล่ะพี่เขาบอกไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าเติบโตอยู่ในวัดนี้มาตั้งแต่เด็ก แม้จะรู้ว่าโอ้โห เม นนี้ เพิ่งจะเผาไปได้วันเดียวเองก่อนจะย้ายเข้า นี่เตาเผา ศพนี่
เขาก็พาครอบครัวมาอยู่แล้วก็มาขออาศัยเพื่อพักพิง

ก็จะสวดมนต์ไหว้พระทุกคืนเอาดีฮะ

จากนี้ครอบครัวยังมีกิจกรรมเพื่อคลายความกลัวด้วยก็
พาลูกหลานร้องเพลงกันดีครับพยายามอยู่ให้ได้ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวสักพักมันก็จะผ่านไป

ขออภัยครับเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา
จัดที่พักอาศัยให้แต่ก็ไกลบ้านก็เลย

อยู่ตรงนี้อยู่กันได้ครับ ค่ะ